น้องนายนพัฒน์ปกตินะความหล่อก็ทำให้แบบสาวใจละลายอยู่แล้ว
แต่ยิ่งเห็นภาพนี้นะสาวยิ่งหลงรักเข้าไปใหญ่เลย
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มีภาพล้างเท้าคุณแม่หมูพิมพกาด้วยค่ะ

ปีกำลังขบเพาะกรุบกริบเลยนะคะคุณ
ขณะที่แม่หมูเองนะคะก็โพสต์โวยพรวันเกิดลูกชายสุดหล่อยาวเหยียดเลย
ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตนะคะ
เป็นที่รักของคนของสัตว์ด้วย
มนุษย์นะคะเทพเทวาคอยปกปักรักษามีสติทุกย่างก้าว
ในทางที่ถูกต้องไม่หลงไม่โลภแล้วก็ไม่ลืม
จงได้มีโอกาสเป็นผู้ให้สุขสมหวังเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
พรใดไม่เท่าพรจากแม่คุณค่ะนะคะ
สาธุค่ะพรใดเล่าจะเท่าพรจากแม่นี่แหละค่ะ

หนุ่มนายถึงเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีมุมมองความคิดที่ดี
เพราะว่าขนาดแม่หมูนะให้พอลูกชาย
ยังขอให้ลูกชายมีโอกาสให้เป็นผู้ให้ด้วย
น่ารักทั้งลูกทั้งแม่แบบนี้นะอยากจะให้
นี่อยากจะขอใช้นามสกุลเลยได้ไหมเสียงสมบูรณ์
ดิฉันว่ายังไม่ถึงเวลาน้องนายเขายังเด็กอยู่นะคะ
สกรีนกันไปแล้วกันเนาะตามวัย
ใช่ช่วงนี้ทำงานนะคะและที่สำคัญได้ไปขึ้นเวทีนะ
ที่ ประกบกับพระเอกซุปตาแถวหน้าด้วย
ค่ะแต่ว่าบอกว่าก็ตั้งใจทำงานทุกทุกงานแล้วแหละก็เลย

ลูกรักไม่รักไม่รู้แหละแต่ที่รู้สาวทั้งประเทศ
เทใจกับน้องนายเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ